ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ไต้หวันนะฮะ

ที่คนไทยฆ่าคนไทยด้วยกันเอง

วันนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อย
หลังจากที่ลงมือฆ่า

ทำงานอยู่ที่ไต้หวันด้วยกันยัดไว้ในท้ายรถ
บีเอ็มสีขาวคันนี้ คือรถเนี่ยไปเจอวันที่สิบมิถุนายน ค่ะ
แต่ถ้าย้อนไปเนี่ย นายสันติขับรถคันนี้มาจอดที่ลานจอดรถ
แถวสถานีรถไฟฟ้าที่ไต้หวันเนี่ย เช้ามืดเก้ามิถุนายน ค่ะ
แล้วก็หนีกลับไทย คืนวันที่แปดมิถุนายนเนี่ย
ยังมีภาพของนางสาวพจนีกับนายประเสริฐสองสามีภรรยาเนี่ย
เดินอยู่แถวถนนในไต้หวันอยู่เลย นี่ตอนสี่ทุ่มกว่าคืนวันที่แปดมิถุนายน
นี่นะฮะสี่ทุ่มกว่า หลังจากนั้นเช้ามืด ประมาณตีสี่ตีห้าวันที่เก้ามิถุนายน
นายสันติขับรถบีเอ็มสีขาว เข้ามาที่แถวแถวสถานีรถไฟฟ้า แล้ว ก็ ลงไปหยอดตรงหยอดตังหยอ 车辆资料追查，死者夫妻 在事 发
เพื่อจะผ่านที่กั้นประตูอะไรเนี่ยเข้ามาจอดรถทิ้งเอาไว้
แล้ววันที่สิบมิถุนายนที่ไต้หวันเนี่ย
ถึงมีคนมาเจอรถที่จอดทิ้งไว้แล้วมีกลิ่นเหม็น
ก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบพบศพอยู่ท้ายรถถูกยัดอยู่สองศพ
เช็คไปเช็คมาเห็นภาพนี้เนี่ยไล่อีกทีนึงเอ้า
สันติก็ขึ้นเครื่องกลับมาเมืองไทยแล้ว อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะล่องลอยล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
แล้วความจริงแล้วนายสันติกับนางสาวพจนีเนี่ย
เขาสนิทกันมากพ่อแม่เครือญาติก็สนิทกัน
ก่อนที่เขาจะย้ายไปทำงานที่ไต้หวันกันแม่ของนางสาวพจนีก็อยู่ที่ไต้หวัน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ

เสื้อแดงเนี่ยนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยเขาขับรถจากบ้าน
ที่สันทรายมาที่ชัยปราการที่พ่อเขาอยู่

นายสุชาติพ่อของนายสันติ
ยืนยันว่าตั้งแต่ลูกชายหายตัวไปที่กลับมาบ้านวันหนึ่งเนี่ย
ติดต่อไม่ได้อีกเลย ลูกสะพ้ายก็อยู่ที่ไต้หวันก็ติดต่อไม่ได้
แต่ตอนนี้ได้ต่อสายพูดคุยกับแม่ของพจนีแล้ว

เดี๋ยวลองฟังที่เขาได้คุยกันนะฮะระหว่างพ่อของผู้ต้องหากับแม่ของผู้ตาย
么样给你讲电话？这种事情我一直给他。
这个是我反问，我说你是我儿子的阿妈。
一样的，在台湾照顾他们这种，然后。
我很信那个也是我。

เขารู้จักกันตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
เพราะฉะนั้นพจนีกับสันตินี่เขาจะแบบโอ้โหสนิทกันมาก
พากันไปทำงานอยู่ที่ไต้หวันด้วยกัน

คือใจความส่วนใหญ่เนี่ย
นายสุชาติพ่อของนายสันติคนก่อเหตุ
ก็ได้ขอโทษนะนางกวงยิง
แม่ของทางพจนีที่เสียชีวิต
แล้วก็ประเสริฐที่เป็นลูกเขยของเขาที่เสียชีวิต

เอ๊ะทำไมหลังจากที่รู้ข่าวเรื่องของสันติลูกชายของเนี่ย

ไปฆ่าลูกฆ่าลูกเขยเขาตายแล้วเนี่ย

นี่นายสุชาติเขาก็พยายามขอโทษนะ
บอกว่าพร้อมจะชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง
หากลูกชายของเขาลงมือก่อเหตุทำแบบนี้จริง
ส่วนเรื่องการสูญเสียหากเป็นไปได้เนี่ย
นายสุชาติบอกอยากจะเดินไปเดินทางไปขอเข้ามาทั้งสองศพที่ไต้หวัน
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เป็นไปไม่ได้
ก็เลยบอกกับนางกวงยิงว่า

จะไปกราบขอเข้ามานางกวงยิงที่บ้าน

ว่าเขาจะว่าแบบไหนอะไรยังไง
สุดท้ายก็เหมือนกับคุยกันตรงนี้แล้วก็ตัดสายกันไป

วีแชทกลุ่มครอบครัวให้กับทีมข่าวของเราดูด้วยนะฮะ

ส่งรูปกิจกรรมวันเด็กไปให้สันติกับเมียดูที่อยู่ที่ไต้หวัน

มิถุนายนสิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที

กำลังหาซื้อตัวเครื่องบินจากสุวรรณภูมิ

แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรต่อค่ะนี่พ่อเขาพยายามโทรหาลูกชายให้ดูนะ
ว่าเขาติดต่อไม่ได้จริง ขับรถมาที่บ้านแล้วก็ทิ้งรถไว้แล้วหายไปไหนไม่รู้
ถึงขั้นวันนี้ไปเปิดห้องนอนลูกชายให้ดูเลยบอกวันนั้นเนี่ยที่ไปเอารถที่บ้านอีกหลังนึง
ขับมาที่บ้านพ่อตรงนี้ที่เชียงใหม่เนี่ย มาถึงเขาก็มานอนกับลูกของเขานะ
ซึ่งในห้องก็ไม่มีอะไรผิดปกติ นี่ฮะนายสุชาติไปเปิดห้องให้ดู
ในตู้เสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าของหลาน ไม่มีอะไรสิ่งของเสื้อผ้าอะไรของนายสันติเลยนะครับ
ซึ่งก็ตรงกับที่พ่อของนายสันติบอกว่ามีแค่กระเป๋าสะพายข้างใบเดียวที่มา
ในนั้นก็มีเสื้อผ้าอยู่แค่ชุดสองชุด แล้วกระเป๋าสะพายข้างใบนั้นเนี่ยมันหายไปแล้วนะ
ลูกชายเขาด้วยนะ ยังติดใจว่าเออ ลูกชายของก็คือนายสันติเนี่ยหายไปด้วย
ซึ่งเขายังติดใจว่าลูกชายเขาเนี่ยเดินทางไปยังไงเพราะรถทุกคันยังอยู่ที่บ้าน
ไม่มีรถนะแล้วไปยังไงเนี่ยคันที่ขับมาคือวอนโว้ใช่ไหมก็ยังจอดทิ้งไว้ที่บ้านพ่อ
ซึ่งพ่อของนายสันติบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกชายจะก่อเหตุคนเดียว
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทางผู้ตายเนี่ยแล้วก็ครอบครัวผู้ตายเขามีบุญคุณกับลูกชายมาก
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกชายจะไม่เกี่ยวข้องนะเพราะตรงนั้นเนี่ยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันชี้ชัด
ว่าขับรถที่มีศพเนี่ยไปจอดทิ้งเอาไว้ ก็แค่สงสัยว่าลูกชายถูกบีบบังคับอะไรหรือเปล่า
อยากให้ลูกชายเนี่ยมามอบตัวแล้วมาพูดความจริงกับตำรวจ
ยังติดใจอยู่ว่าซึ่งเราก็อยู่คนละประเทศเนาะเราก็ไม่มีโอกาสได้ไปรู้หินกัน
แล้วผมเองก็จะถามแบบเราเราคิดตื้นนะฮะ
ถ้าสันติเป็นผู้บงการ ผมว่าสันติต้องเอาตัวรอด
แล้วผู้ที่ผู้ผู้เข้าไปลงมือทำ จะพลาดหรือไม่พลาดอาจจะต้องมีต้องมีต้องมีต้องมีภาพอยู่
เหมือนกับคุณพ่อสงสัยว่ามีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
มีใครมาบังคับลูกพ่อให้ก่อเหตุไหม
ฆ่าสองศพใช่ไหม แล้วยัดท้ายรถทั้งทั้งสองศพอย่างเนี้ย
เหมือนการก่อเหตุเหมือนวางแผนอย่างดีนะเตรียมซื้อตัวเครื่องบินบินกลับมาไทยหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมถ้าคนแบบ
นายสันติเนี่ยเขาไปเขาสนิทกับทางนายประเสริฐกับนางสาวพจนีอยู่แล้ว
เป็นคนไทยที่อยู่ที่ ไต้หวันทำงานที่นั่นด้วยกันใช่ ใช่
เขาไปยืมเงินกับทองคำด้วยของทางพจนี
แล้วบอกเนี่ยมันถูกปล้นหายไปอะไรไป
มีแรงงานไทยเนี่ยมาเอาของเขาไปเลยไม่มีคืนให้

พอถามว่าเอาลูกชายที่หนีหายไปไหนไม่รู้
ตอนนี้ออกไปนอกประเทศไทยแล้วหรือเปล่า

นายสุชาติบอกว่าเขามาอยู่ที่นี่ มาก็นานแล้วนะ
ไม่เห็นว่ามันจะมีเส้นทางไหนจากตรงบ้านเนี่ย
เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้
โดยไม่ผ่านด่านของเจ้าหน้าที่เลย
เชื่อว่าลูกชายไม่ได้มีเพื่อนไม่มีที่พักที่อื่นเลย
นอกจากแค่ไทยกับไต้หวัน
เราก็ถามน้องสาวของผู้ตายนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้
ให้ญาติที่อยู่ที่ไต้หวันเนี่ย
ดำเนินการทางศพทางคดีแบบไหนอะไรยังไงนะ
ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวทางนายสุชาติเองเนี่ยเขาบอก
เขาก็จะไป ไต้หวันด้วยนะส่วนเขาบอกเขาไปไม่ได้
เขาติดโควิดนะฮะเขาจะรอให้แม่ของทางนางพจนีเนี่ยกลับมานะฮะ
ส่วนน้องสาวบอกว่าเดี๋ยวจะไปไต้หวันสิบแปดมิถุนายนนะครับ
แล้วก็เปิดแชทที่คุยกับพี่สาวก่อนที่จะเสียชีวิต
นี่ฮะเขาบอกเนี่ยเขาคุยกันแต่ใช้ภาษาจีนนะ
น้องสาวอธิบายว่าคุยกันเมื่อ ก่อนที่จะเสียชีวิต
มีเรื่องโกรธกันนิดหน่อยพี่สาวเนี่ยก็เหมือนกับบอกกันว่าจะไม่คุยด้วยแล้ว
แต่พี่สาวก็ส่งรูปหลานสาวมาให้บอกงั้นคุยกับคนนี้แทน
หลังเกิดเรื่องเนี่ยได้ติดต่อไปยังนายสันติแต่โทรไปไม่รับสาย
แล้วก็ส่งข้อความไปถามว่าอยู่ไหนเป็นคนทำหรือเปล่าถามย้ำไปหลายครั้ง
แต่สันติเขาก็ไม่ตอบกลับมาเลย
หนูบอกเขาแบบหนูโกรธอันนี้คือภาษาจีนพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าขอบคุณนะดีทิ้งทิ้งไปว่าชื่อหนูอะค่ะแล้วเขาก็เอาเด็กคนนี้ลูกสาวเขาเขาให้หนูเพราะว่าหนูเขารู้ว่าหนูโกรธอยู่แล้วเขาก็ทำฟันรอให้คนน้องอะให้หนูให้หนูขับอย่างเงี้ยค่ะที่หนูตามหาพี่หนูถามว่าเกอร์อยู่

แล้วหนูก็ได้รับวันที่สิบอะคือหนูได้รับ เป็นศพเป็นศพแล้ว ตอนนั้นหนูก็ถามว่า不是你做的对吧？ข่าว อ๋อ不是不是知道我知道哥อย่างเงี้ยหนู ถามว่าไม่ใช่คนทำใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอย่างเงี้ย หนูเข้าใจว่าไม่ใช่ใช่ไหมค่ะ ตอบแบบเนี้ยค่ะ อา อ๋อเออ ซึ่งเขาก็ไม่อ่านและไม่ตอบ

เราได้คุยกับเพื่อนของนายสันตินะฮะและก็เป็นเพื่อนของนางสาวพจนีผู้ตายด้วยนะเขาบอกเขารู้นิสัยของสันติดีว่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้เรื่องเงิน
ก่อนช่วงโควิดเนี่ยสันติยืมเงินพจนีหนึ่งล้านบอกจะเอามาลงทุนธุรกิจทัวร์ที่เชียงใหม่
พอถึงกำหนดคืนเงินก็คืนให้พจนีเป็นเช็คเงินสดพอเอาเช็คไปขึ้นปรากฏว่าเช็คเด้ง
สันติอ้างกับพจนีว่าสาเหตุที่เช็คเด้งเนี่ยเพราะตัวเขาเนี่ยแหละตัวเพื่อนคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
มายืมเงินไปสี่แสนแต่ไม่ยอมคืนทำให้เงินในบัญชีเขาไม่ครบ ก็เลยยึดรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาไว้ที่บ้าน
ชอบหลอกเพื่อนนะให้ร่วมลงทุนหลายอย่างสาเหตุของการฆ่าพจนีกับสามีเนี่ย
เพื่อนคนนี้เขาเชื่อว่าไม่มีเรื่องอื่นหรอกนอกจากเรื่องเงิน

ประมาณว่าร่วมลงทุนอะไรประมาณนี้

เขาเคยมีบริษัททัวร์มีร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะ

แล้วมีคนอื่นมาร่วมลงทุนด้วยไหมครับ
เพื่อนกันทั้งนั้นส่วนมากที่แกไปหลอก
ผมก็งงว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันไหมฮะทำไมอยู่ด้วยกันได้

พี่คิดว่าปมปมที่เขา เนี่ยครั้ง

แต่ไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนลงมือเปล่า
ผมเคยไปคุยกับน้องสาวเขาน้องสาวเขาไม่เชื่อไง
เพราะว่าเขาสามารถเข้าบ้านผู้หญิงโดยที่ไม่ต้องมีกุญแจก็ได้

น้องสาวเขายังทำไม่ได้เลยน้องสาวคนตายนะ
คำถามก็คือว่าแล้วทั้งสามคนเนี่ยนะฮะ
ทั้งผู้ต้องหากับทางผู้ตายทั้งสองเนี่ย

นี่นะฮะเขาทำเรื่องของแรงงานเนี่ยทำแบบไหนอะไรยังไง
เราคุยกับหนึ่งในแรงงานไทยในไต้หวันนะครับ
ทำให้ทราบข้อมูลว่าการทำงานของกลุ่มผู้ตายกับผู้ต้องหาเนี่ย

กลุ่มแรงงานจะเข้าไปอยู่ตามที่พักของโรงงานหรือว่าบริษัท
แล้วจะมีล่ามที่เป็นคนไทยไทเปเนี่ยนะ

พจนีกับประเสริฐสองสามีภรรยาที่เสียชีวิต
แล้วก็สันติที่เป็นผู้ต้องหา
ขั้นตอนนี้ล่ามจะเข้ามาดูแลเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกัน
รายก็มีการให้ยงให้ยืมเงินหมุนเงินใช้อะไรกันพวกนี้ด้วย
พจนีผู้ตายเขาจะคอยทำหน้าที่โอนเงินให้กับญาติของแรงงานไทย

แรงงานจะเอาเงินมาคืนให้พร้อมกับดอกเบี้ย

ช่องว่างตรงนี้มันเลยกลายเป็นธุรกิจเงินกู้นะ

รายก็มีฐานะบางรายก็มีสัญชาติไต้หวัน

กรณีของพจนีกับสันติผู้ก่อเหตุ
คาดว่าพจนีผู้ตาย

แต่สันติเอาเงินมาคืนไม่ได้ ทำให้ต้องพาสันติไปตามหาแรงงานที่ยืมเงินไป
แล้วไม่คืนเงินประมาณอย่างนั้นมีพยานยืนยันว่าวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนเนี่ย
นางสาวพจนีกับนายประเสริฐพานายสันติ ไปถามหาชายคนหนึ่ง
ซึ่งตัวแรงงานที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเขาก็ไม่รู้จัก
ก่อนที่พจนีกับสามีจะถูกทำร้ายเสียชีวิต
วันนี้สารอาญานุมัติหมายจับแล้วนะครับนายสันติสุภะอภิรดีไพริน
วัยสามสิบห้าปีในคดีฆาตกรรมสามีภรรยาชาวไทยยัดศพใส่รถเอาไว้นะครับ
ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเขาหยวนของไต้หวัน
แล้วหนีกลับมาไทยตามกฎหมายอาญามาตราแปดวงเล็บก
ผู้ใดกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรและผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทยรัฐบาลแห่งประเทศ
ความผิดได้เกิดขึ้นหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษ
ซึ่งตำรวจคาดว่าตอนนี้ยังกบดานอยู่ในไทยนะฮะยังไม่ได้หนีออกนอกประเทศ
เราลงพื้นที่ไปเนี่ยตรวจสอบเส้นทางกล้องวงจรปิดจากบ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ต่อมาที่สนามบินเชียงใหม่ เข้ามาที่บ้านพ่อที่เป็นบ้านจัดสรรที่สันทรายก่อนนะครับ

ที่นายสันติใช้ขับออกจากบ้านที่สันทรายไปบ้านที่อำเภอชัยปราการที่พ่ออยู่

นี่นะฮะเก้ามิถุนายนนะครับวันนั้น
ขับออกจากหมู่บ้านจัดสรรไปบนถนนเชียงใหม่พร้าว
จากการประมาณการเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสิบเจ็ดนาที
ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร
จากตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายนะฮะไปถึงอำเภอชัยปราการ
ก็สอดคล้องกับที่พ่อนายสันติบอก

นายสุชาติพ่อของนายสันติมีชื่อเป็นผู้ครอบครองนะฮะ

อืม วันรุ่งขึ้นเห็นพ่อบอกขี่จักรยานยนต์ ส่งลูกไปโรงเรียน แล้วกลับมาที่บ้าน แล้วก็หายไปเลย ค่ะ ค่ะ
คือก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันเกิดคำถามแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยว่าตัวในสันติผู้ต้องหา เนี่ยเหมือนกับมีการวางแผนเตรียมการในการก่อเหตุเป็นอย่างดี อืม
เหมือนกับมีการเตรียมตัวในการหลบหนีเรื่องของการซื้อตัวเครื่องบินเรื่องของในการหาเส้นทางการหลบหนี
คือมันเกิดคำถามว่ามีใครรู้เห็นเป็นใจช่วยพาหนีหรือเปล่า
ช่วยนำทางในการหลบหนีหรือเปล่าช่วยให้ที่ซ่อนตัวหรือเปล่า
คือวันนี้ตำรวจบอกเลยนะคะว่าถ้าใครช่วยเหลือผู้ต้องหา ครับ
ถูกดำเนินคดีด้วยนะ นี่ห้าวันแล้วนะ
จะถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ หลังจากก่อเหตุที่ไต้หวันแล้วกลับมาที่ไทยแล้วก็หนีไปเนี่ย อืม